ก็เขามีกฎหมายอยู่แล้วนะห่วงไม่ห่วงก็มีกฎหมาย

อันนี้อย่ามาบอกว่าอะไรการแสดงความเห็น
ถามว่าเป็นความแสดงความเห็นโดยสุจริตหรือไม่

นะถ้าเรารัฐมนูลทั้งฉบับมาคลี่ออกมาดู
ท่านจะเห็นว่าส่วนไหนมันมีส่วนที่ทำเพื่อส่วนรวม
ส่วนไหนเพื่อเจ้าหน้าที่ที่จะต้องคุ้มครองบ้านเมืองให้ปลอดภัย

อย่ามามองบอกรับหรือไม่รับไม่ใช่
เป็นห่วงก็หยุดการเคลื่อนไหวไงเป็นห่วงก็หยุดดิหยุด

ผมบอกว่าให้ชี้แจงในทางสร้างสรรค์ได้
ไม่ได้มาล้มรัฐธรรมนูญมันผิดกฎหมาย

แต่คือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดเนี่ยครับหลายคน

อย่างเช่นการใช้พรบเรื่องคอมพิวเตอร์อะไร แล้วมันความว่ากฎหมาย

แล้วคอมพิวเตอร์มันมีสำหรับอย่างอื่นหรือเปล่า

คำว่าโดยสุจริต
แล้วไม่บิดเบือนจากข้อเท็จจริง

กันยังไงต่อไป ครับแต่ทีนี้เรื่องการตีความนี่มันมันก็

ก็ที่ผ่านมาทะเลาะกันตีความรัฐมนูลตีอยู่นั่นแหละ

ตีความรัฐมนูญฉบับใหม่ใช่ไหมมันไม่มีอะไรมันก็ตีเข้าตัวเองหมด
ที่ผ่านมามันตีตีได้เยอะเพราะไม่มีกฎหมายลูก

จะกลัวตำรวจจับไหมคุณกลัวไหมกลัวตำรวจจับไหม

จะไปไปขยายเป็นปากเป็นเสียงให้คนชอบทำความผิดทำไม

ท่านนายกอีกอีกประเด็นหนึงก็คือว่าเมื่อวานนี้มีกลทบางคนก็เสนอว่ากรณีที่ยังมีความวุ่นวายในช่วงประชามติเนี่ยอาจจะเสนอให้ท่านเนี่ยไม่จำเป็นต้องคือไม่ต้องทำประชามติ รัฐธรรมนูญว่าไงล่ะ รัฐธรรมนูญเขียนว่าไง
ส่งเดชกันไปเรื่อยไอ้นี่ก็ขยายไปเรื่อยเขาเจตนาดี

แต่มันต้องไปดูว่ารัฐมนูลเขียนว่าไงอะ แล้วถ้าไม่มีประชามติมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก

เขาก็เจตนาดีนะประชาชนก็เจตนาดีนะที่มาพูดกัน
ทุกวันเนี่ยผมก็ทุกคนมีเจตนาดีมีบางคนนะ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
ไม่มีใครเขาว่าอะไรแต่จะไปชักจูงคนมาโหวตโนใส่เสื้อ

ไม่ใช่ผมไปปิดกั้นมาแล้วอีกฝ่ายเขาทำไหม

วันนี้ที่คนปฏิบัติอยู่มันข้างใครอะข้างไหน

ผมดูเป็นใบหน้าแต่ละคนมันก็ไอ้หน้าเดิมอะ

ใครพยายาม ฝ่ายการเมือง
ก็ผมไม่สนใจไงเขาอยากจะมาก็มา

ผมไม่ได้ห้ามเขามานี่เขาก็ไปเดินดูตาม
ที่ทำประชามติว่ามันสุจริตไม่สุจริตนะ อีตอนเลือกตั้งอะไรให้เขามาดูดิ
ดูนี่มันจะเป็นยังไง โดยสรุปแล้วคือไม่เชิญแต่ว่าไม่ห้าม
ผมจะไปห้ามใครเขาได้เหรอก็ใครไปใครมาประเทศไทยผมก็ห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วนี่ห้ามเหรอวันนี้ผมห้ามเขาพูดกับสื่อเหรอ
ผมห้ามเขาพูดกับสื่อห้ามพูดกับอะไรล่ะ
ในโทรทัศน์ผมห้ามเขาเหรอพูดโครมโครมอยู่นั่น
นะถ้าผมใช้กฎหมายจริงๆมันจับได้หมดอยู่แล้วทำไมไม่ดูตรงนี้
เพราะผมเจตนาผมบริสุทธิ์ในการทำประชามติ
เว้นแต่ว่าใครทำให้มันมันไม่ไม่เป็นไม่ไม่บริสุทธิ์

ในส่วนของฝ่ายการเมืองบางฝ่ายที่ออกมา

อ่า ตั้งข้อสังเกตในเรื่องของการทำประชามติว่าอยาก

อยากให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงจุดคูหาการทำประชามติด้วยเพื่อสัง

เขาก็อยู่อย่างนี้มาตลอดทำไมจะต้องวุ่นวาย

ที่จะถามนี่คือเขามองว่าอาจจะมีการ อ่า

ย้อนกลับไปดูตัวเองบ้างพฤติกรรมตัวเองนู่นที่พามาน่ะ
ไปถามชาวบ้านเขาสิทุกเนี่ย
ผมยังไม่ให้ทหารเข้าไปเลย ให้เจ้าที่เขาอยู่ในคูหาของเขาทหารอยู่ข้างนอกโน้น
รักษาของผมเรียบร้อยนะเขาขอผมไปนั่งในครูหาผมจะไม่ให้เข้าไปเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ให้เข้า แล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นอยู่เหมือนเดิม
ผมก็ไม่ก็เหมือนเดิมก็เรื่องของท่าน ไอ้คนโกงไม่ใช่ผมอะ
ไปดูดิมันอยู่ฝ่ายไหนฝ่าย มันจะโกงทั้งสองฝ่ายใครไม่รู้ไงฝ่ายสนับสนุนกับไม่สนับสนุนผมไม่รู้
ท่านนายกมั่นใจว่าจะเอาสถานการณ์อยู่ใช่ไหมใช่ไหมคะในเรื่อง ผม
ผมไม่มั่นใจ ผมไม่มั่นใจด้วยกฎหมาย แต่ผมมั่นใจในความดีความเจตนารมณ์ของผู้ผมที่ทำงานวันนี้
นั้นผมก็จะมีประชาชนส่วนหนึ่งที่เขาเขาอยากให้ประเทศชาติเดินหน้า
เพราะฉะนั้นใครไม่เห็นชอบก็ไปแสดงความเห็นมาโดยบริสุทธิ์สิผมก็ฟังทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ไปแก้วันหน้าโน่น
แต่วันนี้ดูเหมือนฝ่ายการเมืองจะดื้อยาในเรื่องของกฎหมายตรงนี้ค่ะจะ
คุณไปบอกเขาเลิกสิ เขียนบอกเขาบ้างบอกเขาว่าเขาควรจะทำยังไงให้เขาสงบกันบ้าง
เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่ออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดอะบ้านเรามันมีหลักตั้งหลายหลายอย่าง
กลับเข้ามาสู่ในหลักการเหล่านี้สิไม่ใช่ ต่อต้านแล้วถ้าผมจะย้อนกลับไปเหรอแล้วคนเหล่านี้ทำ
สร้างปัญหาอะไรให้กับประเทศไทยไว้บ้างอะถามเขากลับไปสิ แล้วจะมาพูดอะไรวันนี้
ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้น ผมก็ไม่มายืนตรงนี้ ผมก็เลยจะแก้ที่เขาทำเนี่ยไว้ให้เขาอีกเขาก็เข้ามาอีกวันหน้า
พูดกับเขาแบบนี้ ถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ต้องเข้ามา แต่คนก็คิดเอาเองจะเลือกหรือไม่เลือก